เช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดดีกว่า

หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ยังคงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมจ้ะ

สำหรับวันนี้นะคะฝรั่งกิมจูสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

และชมพูทัพทิมจันทร์อยู่ที่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า